คุณผู้ชมครับ ตามที่สัญญาไว้เลย
เมื่อช่วงห้องข่าวหัวเขียวเราให้ดูภาพรวมของคดีเมื่อวาน

เป็นการเจาะของประเด็นแต่ละประเด็นที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้

เพราะว่าทางฝั่งแม่ของดาราก็ให้สัมภาษณ์กับทางไทยรัฐทีวีแล้ว

อันนี้มันแต่ละวันมันมีเรื่องใหม่มาเรื่อยจริงนะคะคุณผู้ชม
ไปดูพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานครับ

นำตัวรองออฟต่อไปนี้ผมจะเรียกท่านว่ารองออฟนะครับคุณผู้ชม
รองออฟอดีตสามีของนางสาวแอมเนี่ย
ไปเจอแอมในทันทะสถานหญิงกลาง
หลังจากที่ศาลจังหวัดนครปฐม
อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวในระหว่างฝากขังได้
ด้วยเหตุผลยังไม่พบข้อที่จริงว่าผู้ต้องหาจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน
หลังจากสารท่านอนุญาตปล่อยตัวชั่วคราวนะครับ

โจ๊ก พี่โจ๊กเดี๋ยวผมจะไปคุยไปเจรจากับแอมให้รับสารภาพ
ไปคุยกันประมาณหนึ่งชั่วโมงพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ออกมาแล้วเปิดเผยบอกว่า
จนถึงขณะนี้แอมยังไม่ยอมรับสารภาพ
เป็นไปได้ไหมว่าเขาไม่รู้ว่าข้างนอกไปถึงไหน

ใช่เพราะว่าทางผอทันทสถานก็บอกว่า
ปกติไม่ได้เปิดให้ดูข่าวอยู่แล้ว
คือก็จะได้ดูแต่ละครดูอะไรอย่างนี้
โดยอ้างว่าขอเจอญาติก่อนหมายถึงแอมนะ
ขอรอเจอญาติคนหนึ่งก่อน
แล้วจะให้การถึงเหตุการณ์ทั้งหมด

คุณผู้ชมครับวันนี้ไม่ได้นอนแล้วเออ
ไม่ได้นอนต้องตามแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวตามดูต่อนะ
ดูน้ำแข็งต่อเลยนะ

ค่ะเออในข่าวเที่ยงคุณผู้ชม
คือน่าติดตามว่าญาติของแอมที่แอมบอกเนี่ย
และมีความสำคัญเนี่ยใช่คนที่เราเคยเอ่ยชื่อ

แล้วบรรยากาศการสอบปากคำแอมเป็นยังไงนะ
ครับก็ทั้งมีอาการเครียดนะนะ
แล้วก็ทั้งรองออฟแล้วก็แอมต่างก็ร้องไห้
เนื่องจากคิดถึงลูกแล้วก็แอมรู้สึกผิดที่ทำให้ครอบครัวลำบาก
รวมถึงทำให้รองออฟก็ถูกดำเนินคดีและถูกให้ออกจากราชการด้วยครับ
พูดคุยเมื่อกี้นะเขาก็ยังไม่ไม่รับสารภาพในสิ่งที่เขากระทำนะเพราะฉะนั้นเพียงแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยนะก่อนจะออกมาเนี่ยเขาบอกว่าเขาขอเจอญาติเขาคนหนึ่งก่อนนะแล้วก็ถึงจะให้การกับผมทั้งหมดนะฮะ นะก็พยายามพูดให้เขาเห็นนะว่า ว่าวันนี้พยานฐานเราไปไกลแล้วเกี่ยวเรื่องการฆ่าเนี่ยเขาไม่รับเลยนะคือหมายว่าเขาไม่ให้การแต่เขา
บอกว่าเขาจะให้การกับผมทั้งหมดเนี่ยหลังจากที่เขาคุยกับญาติคนนี้แล้วนะเดี๋ยวขอเวลานิดนึงนะคือการจะให้เขาผู้ต้องหารับสารภาพมันต้องมีขั้นตอนให้ทำให้เขาอุ่นใจอะนะเขาอยากเขาอยากเจอใครต้องไปเจอคนนั้นแล้วเดี๋ยวมาดูอีกทีนะ
จะให้ญาติที่แอมไว้ใจเนี่ยเข้าพบแอมวันนี้สิบโมงเช้า โอ้โห กองทัพนักข่าวไปกันแล้วล่ะ นะครับหลายคนคาดเดาว่าญาติที่แอมไว้ใจใครล่ะใครใครใคร นี่ไงนี่ไง อืมค่ะ
ทนายความยืนยันว่าคนคนนั้นก็คือตัวทนายเองนี่แหละ
นะครับซึ่งทนายจะไปพบแอมวันนี้
นะส่วนเรื่องคดีเนี่ยทนายบอกว่า
ขณะนี้นะครับทนายรับทำคดีให้แอมทุกอะ

ก็ก่อนหน้าบอกว่าอะไรเฉพาะคดีก้อยที่เหลือ

แล้วก็บอกว่าไม่เกี่ยวกับคดีอื่น
เพราะว่าคดีอื่นตำรวจจะจัดทนายมาให้

ซึ่งกรณีนี้มีข้อหามากกว่าสิบข้อหา
ซึ่งไม่แน่ใจว่าแอมจะมีเงินจ้างทนายหรือเปล่า

ทนายยังยืนยันด้วยว่าสามารถสู้คดีได้

มั่นใจว่ามีหลักฐานเพียงพอจะพิสูจน์ว่าแอมไม่ได้ก่อเหตุวางยาก้อย
แต่หากภายหลังตำรวจมีหลักฐานพบว่าแอมกระทำผิดจริง
ก็ต้องให้แอมเนี่ยไปรับโทษจากการกระทำของตัวเองครับ
มีความลับอยู่ที่เป็นข้อต่อสู้ในคดีด้วย
ถ้าภายหลังที่เปิดออกมาแล้ววันนั้นอาจจะตกใจว่า
ความลับอะไรฮะ ความลับอะไรอะไรยังไง
ได้คุยกันหลังไมค์แล้วกันเนอะ มีภาพด้วย
เหรอมีมีความลับแล้วก็มีภาพในคดีคุณก้อยอย่างเงี้เหรอ

สมมุติถ้าวันข้างหน้าเนี่ยแอมเขาถูกพิพากษาเนี่ย
เป็นคดีใดคดีหนึ่งก็แล้วแต่ว่าเขาทำผิดจริงเนี่ย
คุณธันนิชาจะรู้สึกยังไงจะจะขอโทษสังคมไหมหรือว่าจะรู้สึกอะไร ไม่ค่ะ
ก็จะต้องอบรมเขาว่านั่นคือผลของการกระทำที่เราได้ทำไป
ก็ต้องยอมรับในผลของการกระทำ อืม
นี่แหละครับนอกจากนี้ยังมีประเด็นของนายแด้ใช่ไหม
ซึ่งหลังจากนายแด้เสียชีวิตตอนเย็นแอมยังไปจัดงานวันเกิดนะครับ
ซึ่งสังคมตั้งข้อสังเกตว่าแอมไม่เสียใจเลยเหรอ
ทนายของแอมชี้แจงผ่านรายการโหนกระแสบอกว่า
ให้ไปดูคลิปที่แอมเนี่ยเป่าเค้กวันเกิด
เพราะหากสังเกตบริเวณข้างแก้มของแอมนะฮะ
จะเห็นน้ำตาของแอมไหลออกมาขณะเป่าเค้กครับ
เพราะว่างานนี้เนี่ยแด้ตั้งใจจะจัดงานวันเกิดให้แอมนะครับคุณผู้ชมครับค่ะ
ทีนี้คุณผู้ชมเรื่องของทางรองออฟ
แล้วก็สาวคนสนิทอย่างน้อยหนาเองเนี่ย
คือก่อนหน้านี้ก็มีการสอบปากคำใช่ไหมคะ
คุณผู้ชมได้ฟังหน่อยละกันเกี่ยวกับเรื่องนี้คือรองอ๊อฟเนี่ย
ก็ให้การอย่างเป็นประโยชน์นะคะกว่าครั้งที่ผ่านมา
พอมีการนำตัวมามาสอบปากคำถึงแม้ว่าจะยังปฏิเสธว่า
ตัวรองออฟเองไม่ได้ร่วมก่อเหตุวางยาฆาตกรรมผู้เสียชีวิตทั้งหมด
แต่ว่ารองอ๊อฟเองเนี่ยก็ยอมรับนะคะบอกว่าตอนนั้นเนี่ย
ได้เห็นนะได้เห็นคลิปก้อยหมดสติแล้วก็เสียชีวิต
ยังสงสัยอยู่เลยว่าเอ๊ะ แล้วมีการถามแอมด้วยนะ
พอถามแอมไปปั๊บเนี่ยแอมก็บอกแค่ว่าไม่รู้
แล้วทีนี้ก็เลยถามว่าเอาแล้วเคสตอนที่แด้แด้เสียชีวิตล่ะ
แอมก็อ้างว่าอ๋อแด้ตรอมใจตายคือเหมือนกับตรอมใจที่
โดนแอมบอกเลิกก็เลย กินยาตายอันนี้คือสิ่งที่ทางรองออฟเนี่ย อืม
บอกว่าแอมได้บอกกับรองอ๊อฟแบบนี้ แล้วรองอ๊อฟก็ยอมรับด้วยนะคะ ครับ
บอกว่ารู้จักกับคนตายในคดีนี้นะรู้จักอยู่หกคน
แต่ก็ยืนยันว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไร ส่วนตัวผมเนี่ย
หลังจากที่ได้รู้จักกับแอมไม่นานแอมก็ตั้งคันก็เลยทำให้ผมต้องแต่งงาน
แล้วก็ไม่คิดไงว่าผมอาจจะเจอแบบนี้
คือเขาบอกแบบนี้เลยไม่คิดว่าแอมจะสวมเขาผม
แล้วตั้งแต่แอมเข้ามาในชีวิตเนี่ยมันก็ทำให้ชีวิตของเขาพัง
การงานก็พังชีวิตก็พัง ตำรวจถามนะเรื่องการจดทะเบียนหย่า
แต่ยังอยู่บ้านเดียวกันคือเขาบอกว่าผมอยากขาดกันแล้วก็จริง
ก็อยู่บ้านเดียวกันแยกเตียงนอนกันแต่ที่ต้องอยู่บ้านเนี่ย
เพราะว่าต้องดูแลลูกทั้งสองคน ทีนี้คุณผู้ชมคะ
คือสรุปสั้นนิดนึงละกันสำหรับ ตอนนี้เนี่ย
แอมโดนแจ้งข้อหาแล้ว รองออฟโดนแจ้งข้อหาครับ
ดำเนินคดีสองข้อหานะสำหรับรองออฟก็คือร่วมกันรับของโจร
และร่วมกันปลอมเอกสารราชการและใช้เอกสารราชการปลอมอะนะคะ
ทีนี้อีกคนนึงอีกคนนึงที่เราเห็นในข่าวตลอดเลย
พี่ระพี พี่ระพีชำนาญเรือครับถูกต้อง
จะบอกว่าเป็นผู้รวบรวมข้อมูลจากบรรดาครอบครัวของผู้เสียหายก็ว่าได้
ใช่ค่ะ พี่ระพีเนี่ยบอกว่าที่รองออฟให้การว่าโดนแอมหลอก
และไม่เคยรู้เห็นกับฆาตกรรมเหยื่อเนี่ยนะส่วนตัวพี่ระพีเองคิดว่า
เป็นไปไม่ได้หรอกคนเป็นผัวเมียกันเนี่ยนะ
จะไม่มีส่วนรู้เห็นหรือว่าจะไม่มีการผิดสังเกตในพฤติกรรมของเมียตัวเองเลยหรือ
ทั้งทั้งที่รองออฟพูดก็พูดเถิดนั่นก็ตำรวจใหญ่นะ เออ อืม
รองโจ๊กแถลงว่าแอมจะไปเที่ยวต่างจังหวัดทุกครั้ง
คล้ายๆเป็นการยืนยันตัวตนและสถานที่อยู่เนี่ย ค่ะ
ทนายเดชาเชื่อว่าแอมวางแผนไว้เป็นขั้นเป็นตอนเลยนะ อืม
พื่อจะอ้างฐานที่อยู่ซึ่งสามารถใช้ต่อสู้คดีได้ว่า

คืออันนั้นบอกว่ามีใครไปด้วยนะ
มีรองออฟมีแอมแล้วก็มีน้อยหนา

ของแอมกับทางรองอ๊อฟไปด้วย
ทีนี้ค่ะคือเพื่อที่จะให้อย่างน้อยน้อยหนายืนยันได้ไงว่านี่ไง
ฉันไม่ได้อยู่ในจังหวัดที่เกิดเหตุตอนนั้นน่ะฉันอยู่ที่หัวหินนะฉันไปเที่ยวอยู่นะ

นี่แหละทนายเดชาบอกว่าอะไรนะน่าจะมีคนอยู่เบื้องหลังใช่ไหม
คือทนายเดชามองว่ามันก็เป็นเทคนิคในการสู้คดีอย่างหนึ่ง
คืออย่าง นี้เมื่อวานน่าจะมีคนคอยให้คำแนะนำแอมอยู่
โจ๊กพูดด้วยเรื่องของการไปย้ายเขาเรียกถิ่นที่อยู่เนี่ย
ยืนยันถิ่นที่อยู่เนี่ยบิ๊กโจ๊กก็พูดว่าเฮ้ยนี่มันเป็นวิธีตำรวจ

คือท่านก็บอกแหละว่าประมาณว่าท่านรองอ๊อฟเนี่ยได้แนะนำหรือเปล่า

แต่ทีนี้ก็เลยถามทนายเดชาไปเหมือนกันนะว่า
แอมจะชนะคดีเหมือนกับตอนที่ทนาย

อันนี้ทนายเดชาบอกว่ามันต้องขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานนะ
ว่ามีพยานหลักฐานอะไรที่เอามาหักล้างกับอายการโจทย์

เห็นไหมพี่เบิร์ตก็เล่าว่าเขาก็มีข้อมูลอยู่ถูกไหม
ตอนให้สัมภาษณ์พี่อุ๋ยภาคภูมิในเปิดปากก็บอกว่ามีอยู่
เดี๋ยวจะเอาหลักฐานอันนั้นมาเปิดแต่จะเปิดให้ดูในศาลไง
ไม่ได้ให้สื่ออย่างพวกเราได้ดูก่อนนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมมาดูฝั่งญาติของแด้หน่อยละกัน
แด้ที่เสียชีวิตแล้วก็บอกว่าเป็นสามีของแอมเนี่ยนะคะ
นี่ค่ะคือคุณยายของแด้คุณยายวันเพ็ญ
คุณยายบอกแบบนี้ตอนที่มีการออกหมายจับรองอ๊อฟเนี่ยนะ
ครอบครัวน่ะมั่นใจเลยว่าจะได้คืนความยุติธรรมให้กับแด้หลานชาย
แต่พอรองอ๊อฟได้รับการประกันตัวชั่วคราวเนี่ย
เอาตรงนะนักข่าว
ยายเองก็เริ่มกังวลแล้วว่าจะปลอดภัยหรือเปล่า
ก็อยากจะฝากแหละฝากผู้หลักผู้ใหญ่ให้ดูแลเรื่องความปลอดภัย
ของครอบครัวญาติทางฝั่งแด้ด้วยนะคะ
อะไรก็แล้วแต่นะเราไม่เราเราไม่ได้ปักปำนะ
เพียงแต่พูดว่าถ้าอะไรจะเกิดขึ้น
ขอให้เกิดกับยายอย่าเกิดกับลูกหลานยายเลย
ยายทำใจไม่ไหวแล้ว คนเดียวก็ ใจสลายแล้วนะ ขอฝาก
ขอวอนฝากกับผู้ใหญ่ด้วยนะ

ดูแลครอบครัวของเราด้วยนะ
คุณยายนะคุณยายวันเพ็ญคุณยายของแด้
ก็มีการฝากไปถึงแอมด้วย
บอกว่ากรรมอะไรที่เคยก่อไว้จะปิดยังไง
ก็ปิดไม่มิดหรอกแล้วเดี๋ยวสักวันหนึ่งน่ะ
กรรมจะกลับมาตามสนองแอมเอง
อันนี้คือยายของแด้บอกเลยนะอยากให้แอมพูดความจริงออกมา
เพราะว่าเอาจริงคือคุณยายของแด้ก็ตามข่าวอยู่ตลอด
รู้ไงเมื่อวานรองอ๊อฟไปหาภรรยา
ถึงในทันทะสถานหญิงกลางแล้วร้องไห้กันทั้งคู่
แต่แอมก็ยังไม่ได้สารภาพออกมา
แต่ว่าพอมาพูดถึงแด้เนี่ยขอพูดตรงนี้หน่อยได้ไหม
คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้มีข้อมูลออกมาจากกู้ภัย

คือฟังแล้วคุณผู้ชมฟังแล้วจะรู้สึกยังไงดีกว่า
แด้ในตายไปแล้วพี่กู้ภัยเล่าบอกว่า
แอมเนี่ยมาขอให้กู้ภัยทำอะไรรู้ไหม ทำอะไร
บอกพี่พี่ไปช่วยเปิดตาแด้คนตายให้หน่อยได้ไหม
ฉันเนี่ยจะจะสแกนโทรศัพท์ เพราะว่า
แต่สแกนม่านตาเขาตายไปแล้ว
ถูกต้องมีข้อมูลว่าแอมเข้าไปในห้องดับจิต
แล้วก็ไปเหมือนกับว่าเปิดตาศพของแด้
เพื่อที่จะสแกนเข้ามือถือของแด้
ไม่แน่ใจว่ามันจะเกี่ยวข้องกับแบบแอปธนาคาร

แล้วคนที่เขาเฝ้าห้องดับจิตเขาก็ให้ข้อมูลนะ
บอกว่าเข้าไปจริงแล้วใช้เวลาอยู่เป็นสิบนาทีเลย
แต่ว่าสแกนไม่ได้เพราะว่าศพเสียชีวิตมาสักพักนึงแล้ว

พี่กู้ภัยก็ออกมาบอกแบบนี้หรอกว่าผมทำให้ไม่ได้หรอก
คนตายไปแล้วเขาใช้ไม่ได้แล้วพี่
นี่แหละฮะข้อมูลนี้อยากให้คุณผู้ชมได้รู้ด้วย
มาจนถึงตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชม เมื่อสักครู่นี้ฟังทนายเดชาใช่ไหมที่บอกว่าฮะ ค่ะ
พฤติกรรมเรื่องการหาหลักฐานถิ่นที่อยู่เนี่ย
น่าจะเป็นคำแนะนำจากคนที่รู้เรื่องการดำเนินคดีหรือไม่อย่างไร
ตรวจค้นหาพยาหลักฐานซะหน่อยคือเริ่มกันที่บ้านรองออฟที่จังหวัดนครปฐมก่อนนะ
เจ้าหน้าที่ก็นำตัวรองออฟไปค้นบ้านพักเลย
จะหาหลักฐานเกี่ยวกับสารสายนายที่อาจหลงเหลืออยู่ในบ้านครับ
นี่เจ้าหน้าที่พารองออฟมาแล้ว
ชุดพิสูจน์หลักฐานเนี่ยไปเจอแคปซูลเปล่าสีขาวขุ่นแล้วก็สีเขียวครับ
แล้วก็มียาเม็ดเล็กสีเขียวมีซองยาสมุนไพรมีขวดยา
และ ตั๋วจำนำหนึ่งใบ
ที่แอมเนี่ยเคยเอาทองไปจำนำไว้ที่ร้านทองในตัวเมืองจังหวัดนครปฐม
โดยหลักฐานนี้เกี่ยวข้องกับเหยื่อรายที่สิบ
ที่ชื่อว่านางสาวกนิกาหรือคุณเอ๊ะในพื้นที่สภ.โพธารามจังหวัดราชบุรีครับ
ซึ่งก่อนอันนี้ชุดสืบเขาเคยเข้าไปขอข้อมูลจากร้านทองร้านนี้มาแล้วด้วยนะ
ร้านทองที่แอมเนี่ยเคยเอาทองไปจำนำ
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่อีกชุดหนึ่งคุณผู้ชม
ค้นบ้านของพี่สาวแอม
คุณผู้ชมจำได้ไหมว่า ยี่สิบเจ็ด เมษายนเนี่ย
เคยไปค้น พบยาแคปซูลที่อาจารย์ออสเอาไปตรวจสอบ
แล้วพบสารสายนายปนเปื้อนอยู่ในแคปซูล
เป็นแคปซูลสมุนไพรคุณผู้ชมอันนี้คือยี่สิบเจ็ดเมษานะ
แต่เจ้าหน้าที่อีกชุดอย่างที่บอกคือไปค้นอีกรอบหนึ่ง

ก็ชี้จุดบริเวณที่เก็บตัวอย่างแคปซูลยา

ไปสอบสวนถึงที่มาของแคปซูลยา
เพราะจากการตรวจค้นครั้งที่แล้ว
อาจารย์ออสยืนยันว่าพบสารสายนายในแคปซูล
ที่เก็บหลักฐานมาจากบ้านพี่สาวแอม
โดยเฉพาะไอ้แคปซูลสีฟ้าสดๆนะคุณผู้ชม ครับ
ที่อาจารย์บอกอาจารย์ออสบอกว่ามีสายนายปริมาณมากด้วยนะ
แต่สารสายนายไม่ได้ถูกบรรจุในแคปซูลทุกเม็ด
เช่น หยิบมาสิบเม็ดเนี่ย จะเจอสักหนึ่งเม็ดที่มีสารไซยาไนด์ครับ
นอกจากประเด็นของสารสายนายยังมีเรื่องสารที่ใช้ต้านพิษของสายนายด้วย
ซึ่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจพบที่บ้านของแอม
โดย สารสายนายถือเป็นอีกหลักฐานสำคัญ
ที่จะสาวไปถึงผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องคนอื่นคุณผู้ชม
คนอื่นนี่หมายถึงนอกเหนือจากรองออฟอีกนะ
การผสมสายนายเนี่ยไซยาไนด์สูดไปมันก็โดนแล้ว

แต่ไอ้ยาเหล่านี้การฉีดเนี่ยมันต้องฉีดเข้าเส้นเลือดดำ
คนที่ฉีดได้เนี่ยต้องเป็นพยาบาล
นะเพราะฉะนั้นก็ต้องไปไล่ต่อว่า ใครเป็นพยาบาลที่อยู่ใกล้ตัวเขา
รองโจ๊กบอกว่าคนที่ฉีดสารที่เป็นสายนายเข้าสู่เส้นเลือดได้

ก็คือมันต้องเป็นเส้นเลือดดำก็ต้องรู้
แต่ถ้าเกิดคนทั่วไปเราจะรู้ไหม

ก็ต้องไปดูว่าแวดล้อมรอบตัวแอมเนี่ย
มีใครทำหน้าที่หรือทำงานประมาณนั้นไหม